อมยิ้มกับอีกหนึ่งงานกับงานแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
พาลงใต้ไปที่จังหวัดสตูน
เป็นไงดูภาพบรรยากาศโดยรวมก็สนุกแล้วนะครับ
เขาจัดกันที่บริเวณนาข้าวหมู่หนึ่งบ้านควนบ่อทองตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล จ้า
การแข่งขันที่ได้ดูอยู่เนี่ยฟุตบอลมีสามประเภทที่ลงแข่งขันกัน
ฟุตบอลชายฟุตบอลเด็กและฟุตบอลผสม

ก็มาแข่งกันได้ แล้วดูดิครับกางเกงไม่ต้องใส่
ใส่นี่เลย นุ่งสโลงมาเตะบอล อะไรอะ เฮ้ยมันจะวาบวาบนะ จะปลิวนะ โอ้ย มา
ก็จะเย็นวาบนิดนึง เอออย่ายกขาสูง
ก็สนุกสนานดีคุณผู้ชมฮะใส่ผ้าทงผ้าถุงมาเตะบอลก็ได้เหมือนกันเหรอ
อีกบรรยากาศ ส่วนการแข่งขันชักเขย่อนี่สำหรับเหล่าบรรดาแม่บ้าน
ประชันความแข็งแกร่งแข็งแรงกันดูว่าสาวบ้านไหนแข็งแกร่งสุด
นี่ท่านอาจจะสู้ไม่ไหวโอ้โหแต่ละคนก็ไม่ยอมใครกันล่ะครับ
ส่วนที่พลาดไม่ได้เลยอยากให้ดูการแข่งขันนี่ครับลากกาบหมาก
โอ้โห โอ้โห ต้องแข็งแรงมากเลยนะคะ ค่ะ
ต้องแข็งแรงและมีความรักเพราะอะไร

เพราะเป็นการแข่งกันของคู่สามีภรรยา

ให้คุณสามีน่ะลากดูสิครับ
ไม่เขาลากด้วยความตั้งอกตั้งใจ

ที่ต้องใช้ทักษะจังหวะกับพลังขา

การแข่งขันวิ่งกระสอบ
พอเข้าที่ออกตัวเท่านั้นแหละครับ
ผมไม่เห็นเขาวิ่งเลยฮะมีแต่กระโดดยงโย่โดดยงโย่อย่างเงี้ยบับ

มันก็เป็นแบบวิธีการเนอะ
บางทีการกระโดดมันควบคุมได้ดีกว่าการเดิน

บ้านควนบ่อทองที่จังหวัดสตูนนะจ๊ะจ้า
ก็เป็นบรรยากาศความสมัครสมาธิสามัคคีนะ
แต่หลังจากช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีการจัดงานรวมกลุ่มกันเท่าไหร่นะคุณผู้ชม

เพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ